ส่วนที่จีนนะครับการพัฒนาเศรษฐกิจที่ดีขึ้น

แล้วก็เศรษฐีใหม่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ
และคนเหล่านี้ก็ไม่ได้ต่างจากในไทย
ที่ต้องการให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด
และทางเลือกในตอนนี้ก็คือโรงเรียนนานาชาติ
ที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายกันปีละนับล้านบาท
ตอนนี้มีโรงเรียนดังจากต่างประเทศ
ไปเปิดสาขาในจีนกันมากมายนะครับ
เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ปกครอง
ที่ต้องการให้ลูกได้ไปเรียนต่อ
ยังมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศครับ

ซึ่งมาเปิดวิทยาเขตที่นครเทียนจินของจีนเมื่อสามปีก่อน
เทียนจินปีนี้เพิ่มขึ้นสองเท่าตัว
แม้ค่าเล่าเรียนต่อปีของนักเรียนต่อคนจะมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ทำให้โรงเรียนกำลังพิจารณาจะเปิดวิทยาเขตใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องก
ที่เพิ่มขึ้น เฮลลี่เบอรี่เป็นหนึ่งในโรงเรียนนานาชาติที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วในจีน เพื่อสนองความต้องการของครอบครัวชนชั้นกลางที่เพิ่มขึ้น
จากการพัฒนาทางเศรษฐกิจ
ประกอบกับการเข้าเรียนโรงเรียนรัฐบาลชั้นนำของจีนเป็นเรื่องไม่ง่ายนัก

จึงเป็นเหตุผลให้ครอบครัวชาวจีนฐานะดีจำนวนหนึ่ง
ตัดสินใจให้ลูกออกนอกระบบการศึกษาของรัฐ
ลูกของพวกเขาจะเป็นเด็กเรียนดีก็ตาม
โดยผลสำรวจปัจจุบันชี้ว่ามีนักเรียนจีนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
สมัครเข้าเรียนโรงเรียนนานาชาติ
แม้จะเป็นจำนวนเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากรทั้งหมด
แต่แนวโน้มนี้ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
นี่คือเฉิงรุ่ยผู้บริหารฝ่ายการตลาดของบริษัทแห่งหนึ่ง
ปัจจุบันลูกชายของเขาเรียนอยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของจีน
แต่เขาพบว่าลูกชายตัวเองรู้สึกเครียดจากการเรียน
และไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติให้เข้าใจ
เมื่อเดินทางไปพักผ่อนที่อเมริกากับครอบครัว
แม้จะเรียนหลักสูตรสองภาษาก็ตาม
เฉิงบอกว่าจากการได้เล่นกับเด็กในวัยเดียวกันที่โรงเรียนนานาชาติ
ลูกชายของเขาคิดว่านี่จะเป็นประโยชน์
ต่อการพัฒนาทักษะความสนใจต่างมากขึ้น
และจะได้อยู่ใต้ภาวะกดดันน้อยลง
ด้วยเหตุผลเหล่านี้เขาจึงให้ลูกชายย้ายมาเรียนโรงเรียนนานาชาติ
โรงเรียนรัฐบาลของจีนถูกวิจารณ์อยู่เสมอว่าให้ความสำคัญกับการสอบมากเกินไป
เด็กต้องเรียนหนักเพื่อการสอบเข้า
โดยเสียเงินจำนวนมากไปกับการจ้างครูสอนพิเศษ
จบมัธยมปลายนักเรียนต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัย
เปรียบได้กับสนามตัดสินอนาคต
เพราะการแข่งขันเข้าเรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศมีสูงมาก
เด็กที่ทำคะแนนได้น้อยก็ต้องเลือกมหาวิทยาลัยที่ชื่อเสียงลดหลั่นลงมา
ทำให้ระบบการศึกษาต่างประเทศกลายเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่า
มี สาม ปัจจัยที่ทำให้ชนชั้นกลางจีนเลือกเรียนโรงเรียนนานาชาติมากขึ้น
ปัจจัยแรกและสำคัญที่สุดสำหรับนักเรียนที่โตหน่อย
ก็คือหนทางไปสู่มหาวิทยาลัยต่างประเทศ
ตามมาด้วยความต้องการของผู้ปกครองที่อยากให้ลูกใช้ภาษาอังกฤษได้ดี
และสามคือรูปแบบการสอนที่แตกต่างจากโรงเรียนจีน
ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจคือการไม่เคร่งกับการสอบมากเกินไป
โดยโรงเรียนนานาชาติมักชูความแตกต่างว่าเน้นการสอนให้เด็กคิดวิเคราะห์มากกว่าท่องจำ
รวมถึงจัดการเรียนการสอนตามพื้นฐานหลักสูตรที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลก
และในขณะที่รัฐบาลจีนพยายามเผยแพร่อุดมการรัฐผ่านแบบเรียน
โดยจำกัดการเผยแพร่แนวคิดแบบตะวันตก
โรงเรียนนานาชาติได้เสนอวิธีการสอนแบบใหม่
และทางเลือกอื่นสำหรับชนชั้นกลางจีน
แต่ก็ไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนที่เห็นด้วย
เช่นหลีเว่ยคุณแม่ที่ลูกสาวกำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยจีนบอกว่า
การสอบเป็นความท้าทายทักษะการศึกษาของเด็ก
และความเข้มแข็งของสภาพจิตใจ
เนื่องจากเด็กทุกคนต้องเผชิญความกดดันสูง
เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้
ส่วนจ้างเสี่ยวตงศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยครูแห่งปักกิ่งชี้ว่า
โรงเรียนนานาชาติยังเป็นสิ่งที่ครอบครัวคนจีนส่วนใหญ่เอื้อมไม่ถึง
และมองว่านี่ไม่สามารถแก้ปัญหาความไม่เท่าเทียมของระบบการศึกษาทั้งหมดได้
แต่ขณะเดียวกันการขยายตัวของโรงเรียนนานาชาติในประเทศ
เป็นผลจากการพัฒนาที่ทำให้คนจีนมีทางเลือกที่หลากหลายขึ้น
สำหรับการศึกษาของบุตรหลาน ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน